อีกหนึ่งเรื่องต้องเล่าให้ฟังเพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเดือดร้อน
เดือดร้อนมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ถนนมันอยู่ของมันดีสุดท้ายมันไม่สามัคคี

มันใส่คอนเวิร์ตแยกออกจากกันทางใครก็ทางมัน

นี่ไม่เดือดร้อนได้ไงแตกออกอย่างนี้

โอ้โห แล้วมันไม่ได้แตกธรรมดาแตกลึกเลยนะครับ

โอ้โหนี่คือสภาพถนนเส้นทางซอยวัดโสพนารามหมู่หนึ่งตำบล
บึงน้ำรักอำเภอธัญบุรี
ตอนนี้ถนนทั้งเส้นตรงนี้นะครับเป็นทางยาวเลยนะ
มีร่องแตกเนี่ยยาวมากยาวเท่าไหร่

ไม่ใช่สั้นนะครับสิบเมตรนี่ยาวมากนะครับ
แล้วคุณดู เป็นร่องลึกขนาดนี้โอ้โ ฮ
นี่ถ้ามอเตอร์ไซค์ขับมาตกไปนี่มีเจ็บนะ

อย่างนี้แหละขับมาแล้วตกร่องเลย
แต่งานนี้ไม่ใช่ตกร่องปล่องชิ้นดีอะนะ

ตกร่องถนนนี่แหละ
คุณผู้ชมฮะแล้วเขาบอกนะครับว่าแถวนี้เนี่ย
พอมีเหตุการณ์ที่ว่าถนนมันแตกเป็นสิ่งแบบนี้
เป็นร่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุหลายต่อหลายครั้งด้วยนะครับ

โดยเฉพาะช่วงกลางค่ำกลางคืน
คือหลังหกโมงเย็นไปสักทุ่มสองทุ่มแถวนี้มืดแล้ว

เขาไม่มีทางเห็นหรอกครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์
ทีนี้มันเป็นยังไงบ้างเวลาเกิดอุบัติเหตุ
ลองฟังเสียงชาวบ้านเขาหน่อยดีกว่าครับ
เป็นไงบ้างครับต้องต้องต้องใช้

นี่เขาเอามาก่อก่อก่อเนี่ยแล้วมันเต็มที่ไหนในร่องถ้าล้อเขา

ถ้าล้อผมเข้าไปคาตอนนั้นผมก็หนาวอะอากาศมันเย็นไง

คือเอาจริงนะทางหน่วยงานภาครัฐบางส่วนเขาก็คงจะเข้าไปช่วยเหลือด้วยกัน
เอาดินเอาทรายต่างไปกบเอา ไว้แล้วนะครับไปโถมไปอุด
เท่าที่เห็นมีร่องรอยของยางมะตอยที่พยายามจะทำการซ่อมแซมถนนอยู่
แต่มันยังซ่อมไม่สุดเหมือนซ่อมแบบครึ่งกลาง
ก็ยังเหลือร่องเอาไว้อยู่แบบนี้ที่บริเวณไหล่ทางนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำทำให้จบเลยครับ
อย่าเหลือร่องรอยแบบนี้เอาไว้ไม่งั้นคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
เป็นอันตรายแล้วเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ฝากเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเข้าดูแลหน่อยนะคะมีคนร้องทุกข์แล้วจ้ะ